หลายท่านก็ถามว่าเรามาอ่านข่าวเย็น
เพราะว่าหลายคนถามว่ามาอ่านข่าวเย็น

ภาพยักษ์ตะภาพน้ำยักษ์คุณน้ำหนักตัวมันยี่สิบกิโลเคยเห็นไหมล่ะ

มันตัวใหญ่คือมันก็ไปเดินออกมาเนี่ยชาวบ้านก็แห่ไปดู
หวังว่าจะมีเลขดงเลขเด็ดตรงกระดงกระดองไหมล่ะหรือยังไง

อันนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับ
ผมไม่รู้มันเด็ดหรือเปล่านะบ้านเลขที่เขาหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสิบสาม
ในซอยในเทียบหมู่หกตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีนายสามารถใจดีครับอายุสี่สิบห้าปีซึ่งมีอาชีพเป็นก่อสร้างทั่วไป
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเย็นเมื่อวานวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเห็นตะภาพยักษ์อันนี้นะฮะมันเดินอยู่หลังจากทำงานเสร็จนะ
ก็เข้าไปดูยอที่เขาวางวางดักปลาในลำคลองนะครับนะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านสักหนึ่งร้อยเมตรปรากฏว่าพอดึงขึ้นมา
มันไม่ได้ปลาสิมันได้แต่ภาพน้ำอะครับมันหนักผิดปกติตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นตัวเงินตัวทองหรือ
เรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันยกตะภาพขึ้นมานำไปเลี้ยงไว้ที่บ้านก่อนนะฮะ
เมื่อนำขึ้นมาชั่งก็น้ำหนักสักยี่สิบสองจุดห้ากิโลกรัม

ลำตัวกว้างสี่สิบห้าเซนติเมตร
แต่ก็เขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าดูเพศยังไงก็ยังไม่ทราบว่าเพศอะไรนะฮะ
หลังจากเรื่องนี้โอ้โหพอชาวบ้านได้ยินข่าว
มีคนเจอตะภาพยักษ์ไปดูกันหน่อยซิ
ชาวบ้านแตกตื่นพากันไปมุงดูตภาพยักษ์ตัวนี้ทั้งวันคุณผู้ชม
บางคนก็ไปถูกระดองเออไหนมันจะมีเลขปรากฏบนกระดองหรือเปล่าเนาะ
นี่คือมันรำคาญใช่ไหมที่มันพยายามตะกายออกจากบ่อเนี่ย
มันคือแบบถูจังเลยอะไรอย่างนี้นะ
คือถ้าเกิดไม่อยู่ในน้ำก็จะเป็นสีขาวแล้วคือจะมีแบบแป้งมาถูอะไรอย่างนี้นะ

ชาวบ้านก็ไปมุงดูเออเผื่อมันจะได้เลขอะไรกลับมา
แล้วก็มีคนติดต่อมาซื้อนะให้สามพันญาติญาติเขาปรึกษากันโอ้ไม่ขายดีกว่า
ก็เลยโทรติดต่อไปยังศูนย์วิจัยแล้วก็พัฒนาประมงชายฝั่งนครศรีธรรมราช
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นเดินทางมาดูดีกว่าแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่สถาบันวิจัยดีกว่า

กตภาพเป็นสัตว์หายากด้วยนะคะ
ต้องดูแลมันให้ดีบางคนเอาไปกินนะคุณ
เขาก็ไม่ได้บอกเขาเห็นอะไรบนกระดองบ้างแล้วเราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะเราก็มีมาฝากเช่นเคย

เนี่ยพลาดตรงนี้แหละคุณผู้ชมไปย้อนดูได้นะยูทงยูทูปนะคะ